สวัสดีครับคุณผู้ชมติดตามเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจนะครับ
หาได้ใช้เป็นเห็นทางรวยกับผมพีรวัตรอัธนาค
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูตลาดหุ้นไทย
เมื่อวานนี้เปิดทำการเป็นวันแรกของสัปดาห์นี้นะครับ
สุดท้ายแล้วติดลบไปเล็กน้อยครับ
มูลค่าการซื้อขายก็ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาทโดยประมาณ
ติดลบไป สองจุดสองศูนย์ จุดนะครับ
ปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่งสอง จุด
มีแรงเทขายทำกำไรออกมานะครับ
แล้วก็ถ้าถามว่าปัจจัยใหม่ๆในสัปดาห์นี้
อาจจะยังไม่ได้มีอะไรมาสร้างความเซอร์ไพรส์
ต่อตลาดการลงทุนในบ้านเรามากนัก

เพราะว่าจะมีตัวเลขสำคัญทยอยประกาศจากฝากฝั่งสหรัฐด้วย
รวมไปถึงการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ
ก็ต้องติดตามเช่นเดียวกันนะครับ

ตลาดทองคำเมื่อวานนี้บ้านเราติดลบไปนะครับ
ลดลงมา ห้าสิบ บาทครับ
ทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท
ขายออก สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วคุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงการลงทุนสำหรับหุ้นนั้น ถ้าหากคุณผู้ชมเป็นนักเก็งกำไรก็อาจจะมีแนว

แต่ถ้าหากว่าใครเป็นนักลงทุนระยะยาว

และฤดูการจ่ายเงินปันผลของหุ้นนั้น

หรือจะรอซื้อช่วงจังหวะเวลาไหนดี

ในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกันกับ

และอีกหนึ่งท่านนะครับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ

สายงานค้าหลักทรัพย์จากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

ก็เช่นเคยครับกลับมาติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านถ้าท่านผู้ชมช่วงนี้เนี่ยลงทุนในหุ้นนะครับ

นะครับพี่นิด ค่อนข้างจะเงียบเหงานะฮะ ครับอืม

อีกแค่ สอง จุดนะครับ แต่ปริมาณการซื้อขายค่อนข้างเบาบางที่ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้าน
นะฮะในขณะที่ถ้าเกิดเราไปดูต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างอเมริกานะครับ อย่างตัวเยอรมันทางฝั่งยุโรปเนี่ยนะฮะ
ดัชนีหุ้นของประเทศต่างประเทศพวกนั้นนะครับ
อันนี้ก็ต้องมาดูครับประเด็นที่ต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะอย่างเยอรมันเนี่ย
การผลิตที่ปรับตัวได้ดีครับ ครับ
ในขณะที่เรื่องของความเสี่ยงที่คนยังจับตา

ตอนนี้ผลโพลต่างเป็นยังไงบ้างครับผม

ดูเหมือนผลโพลจะชี้นะ ครับ

ก็คือคนที่เป็นผู้ชาย
เพราะว่าคะแนนตอนนี้โพลยุโรปเนี่ยเขาบอกคะแนนนำอยู่ใช่ไหมฮะ

ปีที่แล้วนี่หักปากกาเซียนมาหลายครั้ง

แต่ก็ต้องมาติดตามครับว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยโอ้จะเป็นฝ่ายไหนนะครับ
ซึ่งประเด็นตรงประเด็นพวกนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นประเด็นเสี่ยงแต่ดูเหมือนไม่ได้ทำอะไรหุ้นเยอรมันได้เลยนะฮะ อืม

ครับผม นักลงทุนจะมั่นใจ ว่าไม่น่าจะพลิกโผ ทีนี้ อ๋อมั่นใจ

ทีนี้ถ้ากลับมาดูอย่างบ้านเราทีนี้เดี๋ยวผมบอกให้ทราบเมื่อสักครู่นะครับว่า
ช่วงนี้ปริมาณซื้อขายค่อนข้างเบาบางนะฮะ

นี้เนี่ยผมเคยได้ยินประโยคนึงที่เขาชอบพูดว่า
อันนี้มันเป็นเพราะว่าวลีนี้หรือเปล่าฮะทำให้ช่วงนี้ตลาดซบเซาไป
ครับก็ จริงๆวลีนี้เนี่ย หมายถึงว่านักลงทุนเนี่ยครับ
ในอดีตโอ้โหวลีนี้ใช้กันมาผมว่านานมาก

ในต่างประเทศเนี่ย มันจะมีช่วงที่เม็ดเงินไหลเข้าตลาดหุ้นมาก ครับ
นะครับก็คือช่วงก่อนสิ้นปี
ก็คือว่าโดยส่วนใหญ่เม็ดเงินจะเข้าในช่วงปลายปี
แล้วก็เข้าต่อเนื่องในช่วงของต้นปี
พอมาถึงประมาณเดือนพฤษภาคมเนี่ย
ก็จะเป็นช่วงที่คนที่ลงทุนไปก่อนหน้าเริ่มมีกำไร

แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยวลีนี้เนี่ยผมสังเกตมาหลายปีนะ ครับ
ไม่ค่อยถูกละ นะครับ อืม
หลังเนี่ยตลาดก็พฤติกรรมมนุษย์ นักลงทุนเริ่มเปลี่ยน ครับ

นะครับแต่นี้ตลาดต้องบอกว่าถ้าเราดูกันจริงช่วงนี้
บ้านเราก็จะเป็นช่วงที่เราเห็นตัวเลขต่างๆฟื้นตัว
นะครับ เกาหลีใต้ ไต้หวันนี่ฟื้นตัวไปหลายเดือนแล้วนะ อืม
การส่งออก ในกลุ่มเอเชียเหนือนะเอเชีย
นะครับ อาเซียนเพื่อนบ้านเราล่ะ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซีย ฟิลิปปินส์อินโด สิงคโปร์นี่ครับ ครับ ครับ ครับ
ส่งออกนี่โตเนี่ยระดับประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ไปถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
แล้วบ้านเราเมื่อผมจำได้เรื่องเมื่อเดือนมีนาประกาศตัวเลขส่งออกอันนั้นก็โตไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
ใช่ก็ต้องบอกว่าของเราเนี่ยก็คงจะไปล้อกับทิศทางเดียวกับ กับอาเซียนนะครับ อืม
เพียงแต่ว่าตัวเลขของเราตอนนี้ถ้าเทียบกับการโตกับเพื่อนบ้านรอบ เราเนี่ยครับ
อาจจะยังโตน้อยไปนิดนึง นะครับเลยทำให้ในแง่ของนักทุนต่างชาติเนี่ยเขาจับตามอง นะครับอืม ครับ อืม
แล้วก็อันที่สองเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนต่างชาติเขามองในเรื่องของการบริโภคภายในประเทศไทยเนี่ย
เขากลัวว่ามันดีประเดี๋ยวประดาวไง เขากลัวว่าดีแล้วดีไม่ต่อเนื่อง อ่า
เดี๋ยวมารอบไตรมาสหน้าจะหดตัวอีกหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขาเฝ้าดูว่า นโยบายรัฐบาลก็ดี การบริโภคของคนไทยเงินออมก็ดี เนี่ยครับ ครับอืม
มันจะต่อเนื่องไหม นะครับถ้าต่อเนื่องก็หมายความว่าตัวกำไรของบริษัทจดทะเบียน อืมครับ
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยต่างชาติซื้อหุ้นไทยตอนนี้ ไม่เยอะ ไม่เยอะฮะ
ถ้าเทียบกับในอดีต ถูกต้องเทียบกับภูมิภาค ภูมิภาคด้วยนะ
นอกจากประเด็นเรื่องของ Sell in May ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ ครับ
ช่วงนี้ช่วงพฤษภาถือว่าเป็นช่วงการฤดูการจ่ายปันผลของหุ้น ใช่

ตั้งแต่เรื่องจะซื้อหุ้นปันผลซื้อตัวไหนดี
นะครับหรือกระทั่งที่ว่ามีหุ้นอยู่ ควรขายหุ้นก่อนปันผลหรือรับปันผลแล้วค่อยขายดี อ่า
ใช่ จริง ๆ แล้วถ้ามีหุ้นอยู่ถือมานานแล้วคือติดหุ้นเนี่ยนะ ก็รับไปเถอะ

รับไปเถอะ คุณถือมาตั้งนานแล้วนะครับครับฮะ
พอถึงเวลาเขาจะจ่ายเงินปันผลคุณกลับขายทิ้งอีก

แต่นี้หัวใจหัวใจหลักเวลาเราดูในเรื่องของหุ้นที่จะรับปันผลเนี่ย
ก็ควรจะเห็นกำไรของเขาเนี่ยอย่างน้อยทรงตัวหรือดีต่อเนื่องก็จะดี
ตอนนี้เราก็โอ้โหมีคำถามเยอะแล้วซื้อหุ้นตัวไหนดีอะ
หุ้นในตลาดมีตั้งห้าหกร้อยตัว ตัวไหนที่เรามองว่าคัดและปันผลดีครับพี่นิด
พฤษภาเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นที่ประกาศจะขึ้นเครื่องหมาย จ่ายปันผลเนี่ยเยอะมาก นะครับครับ ครับ
เราก็ลองคัดมา เป็นตัวอย่างแล้วกัน ให้ผู้ชมทางบ้านครับ ครับผม
ตัวแรกเลยนะ เจริญโภคภัณฑ์

ออยู่ กับชีวิตเราเราอยู่กับเขาตั้งแต่ตีห้าถึง เที่ยง คืน เออนะถูกต้อง นะครับก็จะจ่ายเงินปันผลเนี่ย นะครับขึ้นเครื่องหมายในเดือน นะฮะตื่น นอนถึงหลับเลยใช่ไหมฮะต้องบริโภค Product ผลิตภัณฑ์ของ เครือเจริญโภคภัณฑ์ตลอดครับ
นี้เหมือนกันนะครับเงินปันผลก็อยู่ประมาณสัก
สามจุดห้า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โหถือว่า สามจุดห้า เนี่ยจริงๆไม่ได้น้อยนะครับ

ผลตอบแทนจากเงินปันผลในตลาดหลักทรัพย์เฉลี่ยก็ประมาณสัก
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่า ใกล้ๆกับตลาด อ่า นะครับ

ใช่ ก็ผลิตไฟฟ้า นะครับ นะฮะ อ่า
เงินปันผลเนี่ยผมเห็นแล้วโอ้โห ห้าจุดสองสาม
ใช่แล้วก็ไม่ได้เป็นธุรกิจที่น่ากลัวอะไรนะครับ
โรงไฟฟ้าเข้าไปเรื่อยๆนะนะครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลในปัจจุบันอยู่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ฮะแต่ถ้าคิดผลตอบแทนทั้งปีเนี่ยอยู่ประมาณ หกจุดสาม เปอร์เซ็นต์ต่อปีโอ้ค่อนข้างสูงนะครับ อืม นะ
ในถ้าเกิดว่าอีกตัวหนึ่งมามองในกลุ่มของกองทุนนะครับ
โดยเฉพาะที่เป็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับ
นี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบนะฮะปัจจุบันเนี่ย

หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ตัวไหนล่ะเนี่ย

โอ้โหอันนี้นี่ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะ
ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยี นะเป็น เสาเหล็ก อืม ไม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะแต่ ว่าก็เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเหมือนกัน
เพราะว่า เรื่องของการสัญญาณโทรศัพท์สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย เนี่ย ใช่ อ่า
พอเครือข่ายโทรศัพท์ต่างๆเขามีการที่เราใช้งานอยู่

ในการติดตั้งจานปล่อยสัญญาณต่าง

แล้วก็จ่ายเงินปันผลเนี่ยทุกสามเดือน
ทุก สาม เดือนก็คือปีหนึ่งสี่ครั้งค่อนข้างชัวร์นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นกลุ่มตัวอย่าง
กองทุนแล้วก็หุ้นปันผลที่เราคัดเลือกมานะครับคุณผู้ชม

เกี่ยวข้องกับการชีวิตในประจำวันอยู่แล้ว

ก็ต้องฝากไว้ครับสำหรับคนที่กำลังมองหา

ก็ช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณคิงครับผม

พอร์ตของผมเนี่ยมีตัวไหนบ้างที่กำลังที่จะรับปันผล

นี่คือคำแนะนำดีๆครับสำหรับปรับพอร์ตการลงทุน
วางแผนการลงทุนกับครอบครัวบัวหลวงนะครับ